นี้เรามาดูครับอีกหนึ่งคนที่เลือกที่จะเล่นฟุตบอลนะครับ
ทั้งที่ตัวเองก็มีรายได้ครึ่งแสนอยู่แล้ว
คือตอนนี้เขาทิ้งลิเกไปก่อน
ติดตามรายงานเรื่องนี้ดีกว่ากับการเดินตามความฝันของน้องแฟรงค์นะครับ
โดยคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ

ฟุตบอลอาชีพ และวันนี้ความฝันของเขา

ซี ในไทยลีก สาม พร้อมสานต่อความฝัน
ของอดีตนักร้องลิเกคนนี้ ตอนเด็กๆพ่อผมเป็นนักบอลของจังหวัด
อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าตามตามพ่อไปตั้งแต่เด็กครับ
แล้วแต่ครอบครัวตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเป็นลิเกหมดเลยทั้งบ้าน
ผมก็เลยโตมาในในครอบครัวลิเกครับ
ทางบ้านค่อนข้างแบบว่ายากจนครับ
ก็เลยแม่เขาไม่มีไม่มีแบบว่าเงินที่จะส่งเรียน
แม่ก็เลยพูดกับผมว่าอยากให้ผมเล่นลิเก
ความฝันของรุ่นปู่รุ่นย่าอยากให้สืบสานมา
ผมก็เลยมาทำความฝันของแม่ครับ
พอได้ทำความฝันของแม่สำเร็จแล้ว
ผมก็เลยแบบว่าอยากเดินตามความฝันของตัวเองบ้าง
จากรายได้ร่วม หกหมื่น บาทต่อเดือน
แต่ไม่อาจตอบสนองความสุขจากการเลือกเดินตามความฝันได้
นั่นเป็นเหตุผลที่แฟรงค์เลือกรับเงินเดือนเพียงหนึ่งหมื่นต้น
และกับการเดินทางสู่ฝัน

แต่ได้คุยกับพ่อแล้วก็พี่

เสียสละในในเงินที่แบบว่าผมต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไร
พี่ก็ส่งให้ตลอดเพื่ออยากให้ผมทำตามความฝันอะไรอย่างนี้ครับ
ถามว่าเงินผมเสียดายไหมก็เสียดายนะครับ
แต่ผม มีความสุขในในการที่สัมผัสความฝันอยู่ครับ
ผมเลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้นเท่าไหร่ครับ
อนาคตแฟรงค์ฝันว่าเขาจะเป็นแบ็คขวา
ที่ได้วาดลวดลายบนหลีกสูงสุดของประเทศ
ก่อนก้าวไปสู่ทีมชาติไทยที่เป็นความฝันสูงสุด
ซึ่งไม่ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคอีกกี่ขั้น
เขาก็จะไปยืนในจุดนั้นเหมือนที่เคยเป็นนักร้องลิเก
ที่มีคนชื่นชอบอย่างล้นหลาม

ถ่ายภาพ วีรวิทย์เจริญเชื้อรายงาน
ดูแล้วน่าจะมีแม่ยกตามไปเชียร์กันแต่ละนัดเยอะอยู่นะ

เสียงซุ่มเสียงคนที่เขาเป็นคนที่เคยเล่นลิเกเขาเสียงประมาณนี้

เดี๋ยวยังไงก็อย่างที่เขาบอกผมว่าคมดีก็คือขออยู่ความฝันก่อน
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าอย่างไรก็ตามก็กลับไปที่เดิม
ตามลุ้นตามเชียร์นะครับใครที่ชื่นชอบทีมนี้ตรัง เอฟ ซี ครับ